อีกหนึ่งหนุ่มที่เราจะต้องติดตามนั่นก็คือ
ที่ที่ฉันทำท่านี้คือเขาโด่งดังมากสมัยก่อน

สมัยก่อนนี้พี่ปีเตอร์มีซิกผงซิกแพคนะคะคุณ

ล่าสุดเนี่ยพี่ปีเตอร์เขาก็โดดมาร่วมเมคกับโปรเจกต์
รวมหัวใจไปให้สุดที่แดนใต้กับพี่เป๊กสัญชัย
หลายคนก็สงสัยว่าพี่ปีเตอร์ไม่กลัวที่จะต้องขับเจสสกี
ไกลจากกรุงเทพไปยาลาบ้างหรือเปล่า

เพราะว่าเห็นว่าที่มือมีแผลกดทับอยู่
รวมถึงพี่ปีเตอร์เขาน้ำหนักลดลงด้วยนะคะ
หรือว่าจะมีโปรเจกต์อะไรที่เซอร์ไพรส์แฟนให้ได้เห็นซิกแพคอีกครั้ง

เจสกีซึ่งจริงแล้วมันก็ไม่ได้ไกลตัวมาก
เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ
ถ่ายรายการก็ลุยค่อนข้างหนักอยู่
ความไม่คุ้นเคยนี่ก็คงจะทำให้มันยังไงมันก็ล้า
ในส่วนที่ปกติไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วครับของร่างกายนะ
ซึ่งจริงแล้วก็ กำลังใจสำคัญ
ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของการที่จะลงไปช่วยเด็กนะครับ

ก็คุมอาหารนะครับวิดพื้นซิตอัพ
เตรียมแบบว่าให้แรงมันกลับมาก่อน

งานมันเยอะมากนะครับร่างกายมันต้องพร้อมอย่างนี้ครับ
แล้วก็ ช่วงนี้ที่ดูแลมากพิเศษในเรื่องของน้ำหนัก
กับอะไรอย่างนี้ก็คือเพราะว่าตอนนี้ถ่ายละครแรงเงาภาคสองอยู่ครับ
เผื่อมีฉากแบบว่าถอดเสื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถ่ายทำอยู่คาดว่าปีหน้าเดี๋ยวได้ดูกันนะจ๊ะ ไม่ได้ดูซิกแพคนะ ดูแรงเงา อ๋อดิฉันจะโฟกัสที่ซิกแพคมากกว่า